ยืนตรงนั้นก่อนครับยืนตรงนั้นก่อนครับยืนตรงนั้นแป๊บนึงครับ
ขอบคุณครับ ขอมองกล้องงานด้วยนะครับ ไหนว่ากล้องงาน
กล้อง จี เอ็ม เอ็มข้างหน้าครับผม เนี่ยครับเสื้อยีนนะครับ หมุนหมุนมาทางนี้เลยครับ ครับ
แน่เลย

เขามีเรื่องของเรา

พี่อันพี่จ๋า

ต่อกล้องนี้นะคะ
กล้องนี้นะคะ ขอกล้องนี้นะ

ขอบคุณนะคะ

อยากค่ะ

พี่อธิกา

พี่อันค่ะพี่อันพี่อันพี่อันค่ะ

แยกกัน
เลื่อน
สุดยอด

นี้นะครับ

ไปยืนตรงนี้
ขอกล้องหนูนะหนึ่งสองสาม
ขอโทษค่ะ
ต้องปิดประตูไหมคะ
เก็บครับเก็บ

เห็น เห็นกล้องเก่าเห็น เปล่า ดีขึ้นไหม อ๋อไม่เป็นไร บอกนะทุกคน ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นงานแต่งแบบละครเลยเนาะตั้งแต่วันเสาร์มาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เล่าบรรยากาศวันสาบานให้ฟังหน่อย

ก็เป็นครั้งแรกที่ผม เคยไปงานแต่งงานในโบสถ์แบบจริงๆจังๆนั่นแหละ

ก็ก็รู้สึกดีมากครับ

จริงศาสนาคริสต์ก็เป็นศาสนาเดียวกับ
ผมรู้สึกว่าเขาพูดถึงเรื่องความรักเยอะแล้วก็

ก็เพื่อนๆก็มาเยอะครอบครัวก็มากันเยอะฮะก็ดีใจ น้ำตาซึมทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วย โอ้โหพังมากฮะ เละมากเลย ตั้งแต่ตั้งแต่สิบ เข้าประตู

ทอดบาทหลวง

น้ำตาก็ไหลแล้ว

ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ว่าใครต้องมากมายที่
มีแต่คนที่เรารู้สึกเป็นคนสำคัญ
ทั้งนั้นเลยมาร่วมแสดงความยินดีกับเรา

แล้วมองไปเราก็เห็นแต่คนที่เราเรารัก

เราได้รับความช่วยเหลือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดในพิธีโบสถ์นะฮะ
เกือบจะไม่ได้เอ่ยปากอะไรเลย ทุกคนมากันเต็มไปหมด
ตั้งแต่วันซ้อมก็มากันหมด
โบสุรัตนาวีโบทีเคช่วยทำให้ทุกอย่างเลย ซึ่งจริง ๆ แล้วพี่อั๋นกับโบก็ไม่ได้สนิทกัน
แต่เขายื่นมือมากับอย่างที่สุด อ่าพี่แอนนันทนาบุญ

พี่ปุ๊อ่าพี่ก้อยชลัญญาอะไรเงี้ยทุกคน คน
มามามาหมดเลยโดยที่เราไม่ได้แบบไม่ต้องขอ
ดูเลย ร้องแต่วันซ้อม จนพี่อั๋นยังแซวตัวเองว่าเออสงสัยต้องอะไรนะขอแต่ง หน้าแบบกันน้ำอะไรเงี้ย น่ารัก ใช่ร้องตั้งแต่วันซ้อม แต่ง หน้า ใช่ ไม่ทุกคนนะฮะผมว่าทุกคนแต่ผมผมผมไม่ไม่รู้ว่าวันนั้นใครอยู่ในวงออฟ

ก็มีออนไลน์ใช่ไหมหมายถึงว่าเพื่อนเพื่อนไลฟ์ไปดู
ใช่แต่เพื่อนๆบอกนะครับว่า ก็ลองทุกคนเลยฮะเพราะวันนั้น
เขาบอกว่าในโบสถ์ค่ะกระดาษทิชชู่ต้องฉีกแบ่งกัน จ

แต่ว่าผมเห็นเพื่อนๆผมก็แบบร้องกันพังมากจริงๆร้องกันโฮเลยอะ
ร้องกันแบบต้องก้มหน้าก้มตากันเละหมด
แล้วก็ไม่มีใครเตรียมอุปกรณ์ไว้
วันนั้นพี่ทาแป้งเองด้วยซ้ำพี่ทาจากบ้านอะพี่ก็ปะปะปะปะแค่ไม่ให้มันมันเท่านั้นเอง
แล้วก็พี่ว่ามันตั้งแต่สักห้านาทีแรก
แป้งหมดแล้วล่ะ ใน moment เหมือน Club Friday เลย
ว่า จริงๆน่าแต่จะน่าจะเป็นคนโชคดี
คงมีหลายเรื่องที่อันคนอื่นเขาคิดไปเอง

เออนั่นก็เลย

เพราะฉะนั้นเราก็จะวางใจ
ในการที่จะเป็นคู่ชีวิต

รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยมันต้องช่วยกันดู

โอเค ใช่ค่ะนะคะ

ไปณวันนี้นะฮะเรา

เรามีการปรับตัวที่

รู้สึกว่ามันมันนิ่งพอที่เราจะ

เรื่องไปหมดอะเราจะทะเลาะกัน

เราจะห่วงกัน
เราจะอะไรยังไงกันทั้งหมดปุ๊บมันจะ

หนึ่งสองสามแล้วค่อยพูด

ซึ่ง พี่อัดว่ามันมันก็ดี

แล้วก็จน
หงุดหงิดใส่กันบ้าง

งานที่ detail มากมหาศาลขนาดนี้ เพียงว่าเราทะเลาะกันไม่ถึง อย่าเรียกว่าทะเลาะเลยถ้าทะเลาะคือไม่มีเลยขัดกันยังไม่ถึงสักสามเปอร์เซ็นต์เลย
คือถึงที่สุดถึงที่สุดพี่ก็จะบอกว่าเขาเลือกเลย พอเขาเห็นว่าพี่ให้เขาเลือกเลย
เขาก็จะบอกว่างั้นอ่านเรื่องเลย
ถ้าเราพอทะเลาะปุ๊บเนี่ยเราจะทะเลาะกันว่าเอาตกลงจะให้ใครเลือกแค่นี้ฮะ
แต่ว่าที่สุดแล้วมันเป็นความวางใจ
ถ้าเขาบอกว่างั้นจ๋าเลือกนะ พี่ก็ปล่อยเลย
เพราะพี่รู้ว่าเขาเลือกที่พี่ถูกใจแน่นอน
หรือถ้าถึงที่สุดบางครั้งพี่รู้ก็แบบมันจะไม่เสร็จแล้วพี่บอกว่า
งั้นจะไม่ต้องดูแล้วนะ ผม Final Approve แล้วจบ
เขาก็บอกได้จบ แล้วเขาไม่ต้องตามดูเลยนะ
แล้วพี่รู้ด้วยว่าเขาก็มั่นใจว่าจบ
เพราะมันรู้กันรู้เบอร์อะว่า รองพื้นไม่ติดสีนะ